ที่คุณผู้ชมเห็นภาพไปนะฮะที่วอลด้านหลังของเรานะครับ
ไฟไหม้วอคกริ้งสตรีทพัทยานะครับคือเสียหายหนักทีเดียวนะฮะ
ครั้งนี้นะครับแม่เปิดก็ยังไม่ได้เปิด น่าเห็นใจนะคะ
โดนซ้ำเข้าไป อีกนะฮะ ลองไปดูสถานการณ์หน่อยครับ เคราะห์ซ้ำกรรมซัดมาก
มันซอยเล็กอะเนาะ ไอ้แขกไงมาจากหัวร้านน่ะอ้าว โอ้ยไม่เหลือครับ
ผมบอกเลยว่าแถบใกล้เคียงไม่เหลือแน่นอน
ระแวกใกล้เคียงไม่เหลือแน่นอนครับ คลิปนี้แม้ว่าชาวบ้านเขาจะถ่ายอยู่ระยะไกล
แต่มันเห็นความโอ้โห ความเสียหายชัดอะนะครับ
ไฟลุกขนาดนี้นะครับแล้วก็มีเสียงระเบิดตุ้มตุ้มตามมาหลายครั้งด้วย
เหตุเกิดช่วงสักสามทุ่มเมื่อคืนนี้เองไฟลามอย่างหนักลามอย่างเร็วครับ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยระดมรถดับเพลิงกว่าสิบคันนะครับ
ดูสินี่ขนาดว่ามืดนะเรายังเห็นแบบกลุ่มควันแบบโอ้โห
ใช่นี่แหละโอ้โหมันเผาผลาญไปหมดเลย
เนี่ยรถดับเพลิงกว่าสิบคันไปฉีดฉีดฉีดฉีดฉีดน้ำนะฮะ
จะไม่ให้ไฟมันลามเนี่ยแต่ไฟมันก็ลามไปสถานบริการที่อยู่ติดกันอีกหลายร้านเลยนะครับ
เพราะว่าหลังคามันเกยกันตรงนั้น เออนะฮะ ใช่เขาอยู่ติดกันเลย
รถกระเช้าต้องมาอีกสองคันมาช่วยกันฉีดน้ำดับไฟนะฮะ
แต่ก็คือข้างในของสถานบันเทิงมันมีการตกแต่งมันมีวัตถุไวไฟอะไรแบบ
เออใช่นะฮะนี่แหละครับแล้วลมมันก็แรงเมื่อคืนนะฮะ
ไฟโหมสิครับสองชั่วโมงกว่าเนี่ย
กว่าจะดับได้แล้วสองชั่วโมงกว่ามันจะไม่เหลืออะไรอย่างนี้
ไม่เหลือค่ะ เออจากการสอบถามนายปัทวีกลิ่นศรีสุข
พนักงานเฝ้าร้านเล่าบอกว่านะฮะก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ได้ยินเสียงดังชั้นบนนะตอนแรกคิดว่าขโมยก็รีบวิ่งกันไปดู
ปรากฏว่าไฟกำลังไหม้เลยแล้วก็รีบใช้ถังสารเคมีฉีด
แต่มันเอาไม่อยู่ครับเอาไม่อยู่ลามเร็วจริงนะฮะ
อย่างไรก็ตามเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ดับเพลิงยังต้องวางกำลัง
เฝ้าดูสถานการณ์กันอยู่คือกลัวไฟเดี๋ยวมันจะปะทุขึ้นมาอีก
แล้วก็เบื้องต้นนะเบื้องต้น
เขาบอกว่าสิบล้านต้องมีสำหรับความเสียหายเบื้องต้นนี้
เห็นใจนะคะทั้งผู้ประกอบการแล้วก็ลูกจ้างด้วย